ค่ะใกล้ถึงวันที่หนึ่งแล้วนะหลายคนก็รอลุ้นอยู่ว่าเอ๊ะ
มีตัวเลขอะไรที่มันดูแล้วน่าสนใจบ้างนะคะ
หลายคนก็แห่ไปขอโชคขอลาบกันอีกอย่าง
วันนี้วันพระด้วยขึ้นแปดค่ำเดือนแปดนะคะ

ว่ามีที่ไหนมีอะไรเด็ดโดนกันบ้าง
นี่เป็นบรรยากาศหน้าศาลพญานาคาราช
ปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าศรีปฐุมมาที่วังนาคิน
เกาะคำชโนธอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะคะ
อย่างที่บอกวันนี้เป็นวันพระค่ะ
ก็ขึ้นแปดค่ำเดือนแปด

คนก็เดินทางไปกราบไหว้พ่อปู่แม่ย่ากันหนาตาเลยนะคะ
ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่โควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด

ตรงนี้คือจุดสำคัญคือจุดไฮไลท์เลยนะคะเนี่ย

ก็เดี๋ยวมันมีการแพร่โควิดสิบเก้าอะไรใด
ก็เลยนี่ค่ะส่องเอา

ทีมงานกลัวไม่เห็นวงกลมสีแดงให้นี่นะคะ

แต่บางคนก็เห็นเป็นตัวเลขเป็นเรื่องเป็นราวเลยใช่ไหมคะ

ก็แล้วแต่ลองแคปไปดูกันได้
ส่วนลานบวงสวงมีการทำพิธีแก้บน
ขอโชคลาภตามศรัทธาตามความเชื่อ

เอ้าเห็นเป็นเลขอะไรกันบ้าง

แต่บอกไม่ได้ไม่ต้องบอกแล้วมั้ง
มันก็มีความเห็นใกล้อยู่นะคุณผู้ชมนะ

ให้ดูอีกประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ

คุณไผ่พงศธรและคุณเสถียรธรรมมือนะคะ

อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
ก็ไปไหว้ขอพรหลวงพ่อแป๊ะเจ้าอาวาส

แหมได้เจอทั้งคุณไผ่พงศธรคุณเสถียรทำมือเนาะ

จากพระเงินพระทองพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็นำธนบัตรฉบับละหนึ่งร้อยบาท

หน้าตักพระเงินพระทองด้วยนะคะ

ตามตัวเลขที่อยู่บนธนบัตรนะคะ

แล้วทั้งคู่แคปไว้เลยค่ะคุณผู้ชม ทั้งคู่เขาเดิน
มากระซิบข้างหูกุมารทองน้องก้าว
นี่เดี๋ยวมีช็อต กระซิบ ด้วยนะ ไม่รู้ว่า เขากระซิบอะไรกัน

ปิดท้ายกันที่จังหวัดอ่างทองค่ะ

ใหญ่มากลำตัวใหญ่ยาวกว่าสองเมตร

นอนเฝ้าทีวีไม่ห่างเลยไม่ยอมออกไปไหนด้วย
ก็ต้องรีบแจ้งกู้ภัยมาจับค่ะ

แล้วน้องตัวตัวไม่ใช่เล็กนะคะ ก็คือจังหวะยืนนี่ก็ตัวเกือบเท่ากำแพงเลยนะคะ
กู้ภัยก็ต้องมาจับเอาเชือกรัดขาทั้งสี่ขาเอาผ้าปิดตา
อุ้มขึ้นรถยนต์ฮอนด้าสีเงินไปนะคะซึ่งทะเบียนรถมีไหมคะ
นี่กู้ภัยใช่ไหมคะ นี่นี่กู้ภัยโอ้โหทุลักทุเลเหมือนกันนะ
นี่ตอนจับ น้องตัวใหญ่น้องก็แรงเยอะไง เขา ก็กลัว คนนั่นแหละ น้องก็ฤทธิ์เยอะนะ วิ่ง ไปหลบไป ซ่อนเออ
สุดท้ายก็นี่หางนี่แค่หางนะคะตัวใหญ่จริงค่ะตัวใหญ่มากสองเมตรกว่า
นี่ก็ต้องเอาผ้าคลุมตาให้เขาไม่ตกใจก่อนค่ะ
อะเราอยากไปดูที่รถกันแล้วค่ะ
เลขทะเบียนอะไร ยังไงคะเรียนเตรียมจดแล้วเนี่ย
นี่คือทะเบียนของรถคันนี้ที่เอาน้องไปปล่อยนะคะ
ส่วนบ้านที่ตัวเงินตัวทองวิ่งเข้าไปเป็นบ้านเลขที่ ห้า หมู่
ห้า เจ้าของบ้าน บอกแม่สงสัยมาให้ให้ให้โชคแต่เช้าแน่ๆเลยอะอืม เลขที่ห้า

ย้ำอีกครั้งนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
แต่อย่ามองว่ามันเป็นอาชีพหรือว่าทุ่มสุดตัวเงินทั้งหมดที่มีอยู่